สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะคุณผู้ชมคะเรายังคงจับตาสถานการณ์พายุคมตาสุอย่างต่อเนื่องค่ะล่าสุดพายุลูกนี้ได้พัดขึ้นฝั่งของประเทศเวียดนามแล้วค่ะคุณผู้ชมซึ่งถึงแม้จะพัดขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามนะคะแต่ปีกของพายุเนี่ยอย่างที่สังเกตเห็นนะคะแผ่ลงมาปกคลุมพื้นที่ของประเทศไทยค่ะลักษณะแบบนี้ทำให้ภาคอีสานมีฝนตกหนักนะคะตั้งแต่ช่วงค่ำที่ผ่านมา
ผู้ชมคะหลังจากนี้ภาคอื่นๆเนี่ยก็จะฝนตกหนักตามไปด้วยค่ะส่วนสถานการณ์คลื่นยังคงน่าเป็นห่วงค่ะเพราะว่าในระยะนี้เรือทุกประเภทนะคะควรงดออกจากฝั่งไปก่อนค่ะส่วนใครๆก็ถามนะคะว่าในช่วงนี้เมื่อไหร่ลมหนาวจะมาเราอาจจะสัมผัสได้ถึงลมเย็นๆนะคะในช่วงปลายสัปดาห์หน้านั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศจีนค่ะไปดูกันซิว่าเขาทำอะไรกันคุณผู้ชมในช่วงค่ำๆเนี่ยมีการเดินออกส่องไฟฉายนะคะ
เขาไปที่เขื่อนแล้วก็รอนะคะที่จะจับปลาหลังจากที่เขื่อนนะคะ ในเมืองชิงเต่าได้ปล่อยน้ำออกมาทำให้มีปลาเนี่ยไหลตามน้ำมาด้วย เขาบอกว่าบางตัวเนี่ยหนักถึง สิบห้า กิโลกรัมเลยค่ะอันนี้คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ